ในที่สุดก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า
คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของรัฐบาล
มีความเห็นตอบกลับมาที่รัฐบาลแล้วนะครับว่า
มติของมหาเถระสมาคมที่เสนอชื่อสมเด็จช่วง
เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ทำถูกขั้นตอนแล้วนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันว่า
แม้กฤษฎีกาจะมีความเห็นออกมาแล้วแต่ว่าการจะทูลกล้าวทูลกระหม่อม
เสนอในสิ่งที่ยังมีปัญหาอยู่ไม่ได้
ทั้งหมดจึงต้องรอให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินให้เรียบร้อยก่อนครับ

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดแถลงข่าว
ถึงความเห็นจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ซึ่งก็ได้มีหนังสือตอบกลับมาในสองประเด็น
ภายหลังจากตีความมาตราเจ็ดพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ที่เห็นว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเสนอรายชื่อสมเด็จพระสังฆราช
จะต้องได้รับความเห็นชอบจากมหาเถระสมาคมก่อน
และต้องเสนอรายชื่อพระราชาคณะที่มีความอาวุโสสูงสุด
ดังนั้นการส่งความเห็นของมหาเถระสมาคม
ที่มีมติเห็นชอบให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
สมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ

นอกจากนี้กฤษฎีกายังได้ตีความอีกว่านายกรัฐมนตรี
ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
สิ่งที่สำนักงานพระพุทธศาสนา
ทำหนังสือถึงผมแจ้งมติมศมาเนี่ย
จึงไม่ขัดหรือแย้งกับ
พรบคณะสงฆ์มาตราเจ็ดนะครับ
พรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเมื่อปี
พันห้าร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนังสือฉบับนั้นเนี่ย
ถ้าตามความเห็นของกฤษฎีกาก็ไม่ขัดหรือแย้ง

อาจจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร

ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนครับ